เรื่องนี้คงไม่ได้นะคะสำหรับการสาดสตรอเบอรี่ใส่กันบนโลกโซเชียลแบบร้อนระอุนะคะ
กลายเป็นเรื่องราวดราม่าระหว่างหมูอาซาว่าและคุณใหม่ดาวิกา
ล่าสุดสาวใหม่เขาได้ออกมาชี้แจงแล้วเธอจะว่ายังไงไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
กลายเป็นประเด็นร้อนสนั่นโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากเหล่าดีไซเนอร์แบรนด์ดังต่างพร้อมใจกันโพสต์ภาพสตรอเบอรี่
ให้นางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา จากประเด็นเมาส์สนั่นเทศกาลหนังเมืองคานส์
เมื่อเจ้าตัวใส่ชุดจากแบรนด์อาซาว่าแต่ไม่ให้เครดิตก็เลยโดนถล่มหนัก
ผู้จัดการส่วนตัวและนางเอกคนดังต้องรีบออกมาโพสต์ขอบคุณกันแบบจ้าละวัน
ล่าสุดใหม่ดาวิกาก็ได้ออกมาเคลียร์เรื่องราวดราม่าในครั้งนี้
ว่ารู้สึกเครียดจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
พร้อมกับขอรับผิดเองกรณีที่ไม่ได้แท็กขอบคุณแบรนด์อาซาว่า

และหลังจากโพสต์ขอบคุณผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวไปแล้ว
ก็ได้พยายามติดต่อหมูพลพัฒน์เจ้าของแบรนด์ดังกล่าว
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้
ระค่ะคนละงานกันคนละส่วนเลยค่ะ จากที่หลาย ๆ คนเขียนกันก็น่าจะเป็นเรื่องของการแท็กรูปค่ะ ซึ่งอันนี้ต้องกราบขอโทษจริงๆ
ไปกับใหม่จะรู้ว่างานเนี่ยมีแค่ สองชั่วโมงให้ใหม่กลับมาเปลี่ยน
แล้วงานมันเร่งมากๆค่ะแล้วก็พอเสร็จงานช่วงช่วงเย็นไป
เนี่ยนะคะ ใหม่ก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้

ก็ คือต้องอย่างที่บอกต้องกราบขอโทษจ
ถามว่าเสียใจไหมอะคะก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าอย่าเรียกรวมว่าเป็นดีไซเนอร์ไทยทั้งหมดเลยดี
เพราะว่า ทำงานมาก็ได้ร่วมหลาย ๆ แบรนด์ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
แล้วก็ตั้งแต่เกิดเรื่องดีไซเนอร์หลาย ๆ ท่าน ก็ส่งกำลังใจมาให้ค่ะ
ยังไปร่วมงานทุกคนก็ก็ยังแบบให้กำลังใจค่ะ ลง รูป แล้วเออลงรูปเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดิม รูป
เห็นแล้วค่ะใหม่ยังเข้าไปขอบคุณพี่หมูอยู่เลย ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึก ดีใจค่ะอา เป็น ยังไงบ้างคะ อืม

เพจแอนตี้ แบบขึ้นมาเยอะมาก เออยังไม่
ยังไม่ได้เห็นเลยค่ะยังไม่ได้เข้าไปดูค่ะ
มีมหากาพย์สตรอเบอรี่ออกมาเยอะแยะไปหมดเลย
สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็มีคุณค่า
แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่แบบดาราหลายคนออกมาแบบว่าเหมือนค่อนข้างแบบว่าเรามาแบนเราอะไรเงี้ยหลังจากแบบเกิด
มีท่านไหนบ้างคะงั้นหนูขอหนูขออนุญาตผ่านค่ะแล้วกันค่ะ

ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ยังรอฟังจากใหม่อยู่ที่ยังไม่ตัดสินใหม่ไปโดย โดยคำพูดของของใครก็ไม่รู้
ส่วนประเด็นที่โดนเหน็บด้วยรูปสตอเบอรี่ว่อนโลกโซเชียลจนมีเพจแอนตี้ผุดขึ้นมากมายนั้น
เจ้าตัวยันยังไม่ทราบเรื่องนี้และไม่ได้ติดตามว่ามีกระแสอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ
และสำหรับกรณีกัจจังจีราบได้โพสต์ข้อความย้อนปมเกาเหลากับบุคคลนิรนาม
ซึ่งชาวเน็ตต่างก็ตีความไปในทางเดียวกันว่าน่าจะหมายถึงใหม่ดาวิกา
เมื่อครั้งมีข่าวกิ๊กกักกับโดมปกรณ์ลำพระเอกหล่อขั้นเทพเมื่อหลายปีก่อน
สาวใหม่ก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เพราะไม่อยากพูดพาดพิงถึงใครค่ะ